มาดูเรื่องนี้กันก่อนจำคุณป้าที่สมุทรปราการกับร้านสกรีนเสื้อได้ไหม
เขาเป็นไม้เบื่อไม้เมามาตลอดเลยไม่จบไม่สิ้น
แล้วค่ะ ล่าสุดนะคะ ร้านสกรีนเสื้อบอกว่าช่วยด้วย ป้าจะรมควัน ป้าจะรม ควัน ครับ โอ้โห ทำไมอันนี้อันนี้ปัญหาเก่าๆนะ ป้าเนี่ยเอาขยะมาโยนเอาเท้าเขี่ยไปบ้านนู้นเขาเอามาขวางกลางทางเอากระถางมาวางเอา อะไรนะเครื่องค่ะ โอ้ค่ะ ดูดิ
ซักผ้าเก่าอะไรมาวางเต็มไปหมดเลย ใจกันแตกเดี๋ยวโรย

นี่คือประเด็นเก่าที่คุณป้าเคยก่อพฤติกรรมไว้
จนเพื่อนบ้านบอกโอ้โหไม่รู้จะทำไงแล้ว
เจ้าหน้าที่มาป้าก็ไม่ยอมฟัง ค่ะ
เจ้าหน้าที่เอาถังขยะไปวางทางนู้นนะป้าก็ไม่ยอม
ป้าบอกอย่าเอามาวางไว้หน้าบ้านเอาเททิ้งเลย

ครับ นี่อะไรล่าสุดยังไง โอ้โหทอดปลาทอดปลาน่าจะเป็นปลาสลิดแหละ

ทอดปลาแล้วคือบ้านป้าเนี่ยเป็นต้นลม

ควันมันโชยฟุ้งมาฝั่งร้านสกรีนเสื้อ
บ้านนี้ก็ต้องออกไปดูนะป้าทำอะไรอีกนะ
คราวนี้มามุกไหนนะ

เก็ดไฟต่างเนี่ยมันเนี่ยอาจจะเป็นต้นเพลิงได้นะคะ
ทีนี้เจ้าของร้านสกรีนเสื้อบอกไม่ไหวอะทนไม่ไหวจริงเอา
ทำไมควันมันเยอะอยู่อย่างนี้รู้ไหม
คุณป้าเนี่ยจุดเตาถ่านจ้ะ
นี่ไงไม่ใช่เตาแก๊สไง

เตาถ่านเตาถ่านแน่นอนมันมีควันอยู่แล้วนะคะ
คือน่าจะเป็นกลยุทธ์ของแกแหละที่ทำให้ควันเยอะหรือเปล่า
นี่ค่ะสุดท้ายแล้วร้านสกรีนเสื้อเขาเอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้
แล้วก็ขึ้นข้อความต้องใช้คำว่าอีกแล้ว
มนุษย์ป้ามาอีกแล้วแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเงียบทุกที
ครั้งนี้รมควันเพื่อนบ้านบอกทอดปลา
วันนี้ลมแรงด้วยสะเก็ดไฟอาจจะปลิว
มาตอนลมมันพัดมาก็ได้อันตรายครับ
นอกจากนี้อ่านอกจากคลิปนี้แล้วเพื่อนบ้านเขาไปแจ้งตำรวจนะ
นี่นี่ค่ะสุดท้ายตำรวจมา
ตำรวจมามาจัดการกับป้าท่านนี้แหละค่ะ
ดูบรรยากาศตอนที่ตำรวจมาหน่อยตำรวจว่ายังไงบ้าง
แก่แล้ววุฒิภาวะก็มี

ส่วนฝั่งบ้านข้างบอกโอ้โหแก่แล้วอะไรอย่างนี้นะ

คือตำรวจกุมขมับทุกทีเลย
เวลาต้องมาเคลียร์เรื่องกับคุณป้าเนี่ยนะฮะ

เนี่ยคือนั่นแหละเขามีเรื่องกันมานานแล้วนะคะ

เล่าวีรกรรมป้าข้างบ้านคือพยายามคือพยายามมากันเป็นแพ็คเกจเลยทีเดียวนะ
วิรกรรมป้าข้างบ้านคนนี้เนี่ยนะเออนี่อะไรล่ะเรื่องแจกันแตกของไหว้ที่ถูกลมพัดตกแตกเนี่ย
ก็คือป้าเนี่ยแกเอาใจกันมาวางไว้ลมพัดตกแตกก็มาหาว่าฝั่งร้านสกรีนเสื้อเนี่ย
ทำของเขาแตก เออแล้วเลื่อนเอาเศษแจกันเนี่ยมาโรยบนทางเท้านี่นี่เห็นไหมฮะ
เอาเศษเจกันมาโรยบนทางเท้าแบบนี้
ก็ป้าโรยเองอะดูสิ เนี่ยเดินมาเลยเนี่ย นี่นี่เห็นไหม
เอาแบบไม่เข้าข้างใครเลยนะฝ่ายปกครองหรือว่าตำรวจควรจัดการให้เรียบร้อยนะคะ
เพราะไม่รู้ว่าเอาจริงนะคือพอวันหนึ่งมันถึงจุดที่อารมณ์มันพรุ่งพลาด
แล้วมันควบคุมตัวเองไม่ได้เนี่ยไม่รู้ว่าจะถึงขั้นลงไม้ลงมือกันหรือเปล่า
เดี๋ยวจะบานปลายกันไป ค่ะ
แต่นี่เรื่องของคุณป้ากับข้างบ้านมาเป็นระลอกระลอกเลยนะ